เรื่องหนึ่งก็กลายเป็นข่าวใหญ่มาต่อเนื่องหลายวันแล้วคุณสืบสกุล
กรณีที่โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์ที่เป็นพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยนะคะ
เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้แล้วก็รับไม่ได้
ว่าทำไมผู้สอนคนที่เปรียบเสมือนเป็นพ่อแม่คนที่สองของเด็ก
ทำไมถึงทำร้ายเด็กขนาดนี้
คลิปนี้เราก็ปล่อยออกไปให้ดูกันหลายวันแล้วนะ
พ่อแม่ก็สะเทือนใจนะครับแล้วก็คนที่เป็นพ่อแม่ผู้ปกครองทั่วไป
ก็รู้สึกโอ้โห แล้วเราจะฝากลูกหลานไว้กับครูได้ไหมเนี่ย
ใช่คือคลิปนี้เนี่ยนะคะทางพ่อแม่ของน้องอาชิเนี่ย
เขาก็เห็นคลิปนี้ที่บันทึกเอาไว้ตั้งแต่วันที่สิบแปดกันยา
ก็ตอนประมาณ สิบเอ็ด โมงอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละค่ะ
คือคุณครูเนี่ยเขาก็ดูเด็กอยู่ ครูผู้หญิงเสื้อเหลืองเนี่ย
หนึ่งในนั้นเนี่ยคือครูจุ๋มทิเชอร์จุ๋ม
แล้วเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก็คือเด็กเนี่ย นั่งอยู่หัวโต๊ะ
แล้วครูเนี่ยเดินมาครูจุ๋มวางตะก้าลงแล้วก็ไปผลักหัวเด็ก
กระชากหัวน้องจนหงายหลังมีครูผู้ชายอีกคนนึงเดินมายืนดู
คลิปนี้เนี่ยนะคะพ่อน้องอาชิเนี่ยเอาไปเป็นหลักฐานเลย
ไปให้ตำรวจสพชัยพฤกษ์พ่อบอกว่าเนี่ยขนาดไล่ย้อนคลิปไปแค่ไม่กี่วัน
เพราะอันนี้คือวันที่สิบแปดกันยานะยังเจอคลิปลูกถูกทำร้ายแบบนี้
ถ้าเกิดว่าค้นไปแบบเดือนหนึ่งสองเดือน
ไม่เจอภาพสะเทือนใจมากกว่านี้เหรอ
ลูกผมเนี่ยจะโดนทำร้ายไปกี่ครั้งอับฟังพ่อน้องอาชิหน่อยนะคะ
โอ้โหมันนี่มันใช่มันใช่ครูหรือเปล่าครับ ผมอยากจะรู้ไง แล้วยิ่งที่เราแบบว่ายังยังตรวจสอบ ยังไม่

น่าจะเกือบสองเดือนนะครับที่มาเรียนนะครับ
แล้วจะเจออะไรอีกไม่รู้อะครับ
แล้วผมถามว่าจิตใจครูที่นั่งอยู่ในห้องนั้นสามสี่คน
ทำไมไม่ห้ามไม่อะไรกันเลย
นี่พ่อน้องอาชินะคุณผู้ชมยังมีอีกค่ะ
เพราะว่าพ่อของน้องเสือเนี่ยบอกว่าผมเนี่ยนะย้อนกลับไปดูคลิป
วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยา มันมีประเด็นนอกจาก
ทิชเชอร์จุ๋มแล้วเนี่ยยังมีคลิปนี้ค่ะ
เห็นไหมคะครูชาวต่างชาติชาวฟิลิปปินส์ชื่อครูมาวิน

ใช่แล้วดูครูมาวินทำอะไรกับน้องเสือเนี่ยพยายามเข้าไปเหมือนกับแบบ
ทีแรกครูเข้ามาชี้หน้าน้องเสือแล้วตอนนี้เหมือนกับมาดุด่าน้องเสือตรงนี้
แล้วเดี๋ยวดูพฤติกรรมของครูนะว่าครูทำอะไรต่อครูกระชากน้องเสือขึ้นมาอะ
ไปไหมไปไหมเนี่ยนะฮะ แล้วเหมือนกับเด็กยังไม่ลุกนี่นะคะ
ครูพยายามเนี่ยคือช้อนใต้จักรแล้แล้วก็ผลักผลักผลักเด็กอะเอาผลักน้องเสือไปไหน
ครูชี้มือไปค่ะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวดูตอนนั้นนี่น้องเสือร้องไห้แล้วนะ
แล้วครูเหมือนกับต่อว่าอะไรบางอย่างแล้วก็ดันดันดันดันน้องเสือไปเรื่อย
จนออกประตูห้องเรียนไปถามว่าเสือเสือไปไหนน้องเสือไปไหน
อันนี้พ่อถามลูกนะน้องเสือบอกว่าครูพาหนูไปขังที่ห้องน้ำ
หนูกลัวผีมากพ่ออันนี้คือสิ่งที่เด็กบอกกับพ่อ
พ่อก็เลยถามว่าอ้าวลูกครูทำโทษหนูเรื่องอะไร
น้องเสือบอกแบบนี้หนูระบายสีออกนอกเส้นมานิดเดียว
เนี่ยต้องโดนแบบนี้
ผู้เป็นพ่อก็ไม่รู้หรอกว่าน้องเสือโดนอะไร
พอเห็นคลิปนี้เท่านั้นแหละก็อยากได้ความกระจ่าง
ไปถามลูกชายลูกชายบอกว่าผมแค่ระบายสีออกนอกเส้นเอง
ครูก็ผลักผมครูก็พาผมไปขังในห้องน้ำ
ติกรรมของครูจุ๋มเนี่ยไม่ใช่เป็นคนเดียวแล้ว มันมีครูคนอื่นอีกด้วยหรือเปล่า
ครูมาวินครูผู้ชายนี้ด้วยหรือเปล่าหรือว่าเป็นกันทั้งโรงเรียน
คืออันนี้นะเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองเขาเริ่มถามกันแล้ว
หรือว่าคุณผู้ชมที่ได้ดูคลิปกันก็จะเริ่มถามกันแล้ว

ทั้งที่ครูคนอื่นในห้องก็เห็นเหตุการณ์
แล้วทำให้พฤติกรรมของเด็กในโรงเรียนเนี่ย
คือเด็กเขาน่าจะโดนครูเอาตัวไปขังในห้องน้ำบ่อย
เด็กเขาก็จะมีพฤติกรรมเหมือนกับไม่กล้าเข้าห้องน้ำ
กลัวอั้นปัสสาวะกลับไปถึงบ้านทีนี้
โอ้โหบอกพ่อแม่วิ่งตรงไปเข้าห้องน้ำก่อนเลย

คือคลิปที่น้องอาชิโดน
ใช่กับน้องเสือโดนใช่ค่ะแต่ว่า
ผู้ปกครองคนอื่นบอกว่าลูกฉันก็โดนเหมือนกัน
ทีนี้ผู้ปกครองคนอื่นพร้อมกับทนายรณรงค์แก้วเพชร
ประธานเครือข่ายทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
ก็เลยไปยื่นหนังสือให้กับตำรวจสพชัยพฤกษ์

ประเด็นที่ทิเชอร์จุ๋มทำร้ายร่างกายเด็กอนุบันหนึ่ง
แล้วก็ลงโทษคือไปขังในห้องน้ำโรงเรียนนี่แหละค่ะ
เด็กเขาก็เหมือนกับได้รับผลกระทบทางด้านจิตใจ
แล้วก็เป็นการจำกัดเสรีภาพไม่ให้ออกไปไหน
ให้เด็กอยู่ในที่ที่กำหนดมีขอบเขตจำกัด

เพราะว่าน้องเขาโดนเนี่ยโดนขังในห้องน้ำ
บางคนโดนสิบนาทีปิดไฟแบบนี้
แล้วเด็กก็กลายเป็นความกลัวนะคะ
ส่วนวันนี้เนี่ยผู้กำกับสพชัยพฤกษ
เขาก็นำทีมพิสูจน์หลักฐานเข้าไปที่โรงเรียน

ก็จะไปเอากล้องวงจรปิดในห้องชั้นอนุบาล

ไปดูย้อนหลัง หนึ่งถึงสอง เดือนว่าคุณครูเนี่ยมีพฤติกรรมเหล่านี้หรือเปล่า
เพราะพ่อแม่ผู้ปกครองเขาสนใจตรงนี้มากนะฮะ
อยากดูย้อนหลังไปเพราะว่ากลัวว่าภาพจากกล้องวงจรปิด
มันจะเก็บไว้ได้แค่สิบวันอะไรอย่างนี้อยากให้ดูเป็นเดือนไปเลย

สิ่งที่คุณสืบสกุลบอกเนี่ยคือประโยคที่คุณพ่อคุณแม่

เพราะนี่คือบรรยากาศเมื่อเช้าที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม
ผู้ปกครองมากันเพียบเลยเห็นไหม
เขารวมตัวกันมาแล้วก็บอกบอกว่า
ฉันก็ไม่รู้ว่านอกจากภาพที่ปรากฏเป็นข่าวไป
ยังมีลูกหลานฉันถูกทำร้ายอีกหรือเปล่า
ผู้ปกครองเขามารวมกลุ่มกันที่นี่นะครับ
เพราะว่ามันมีความคืบหน้าจากเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการไปพบกับผู้ปกครอง

วันนี้จะเรียกทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียนแห่งนี้
ทั้งผอทั้งครูทั้งผู้ปกครองมาพูดคุยเก้าโมงครึ่ง
มันจะเป็นความคืบหน้าในการคุยกันในการประชุมกัน
ทีนี้ผู้ปกครองเขาเลยไปที่โรงเรียนเลย
แล้วก็ไปดูว่าที่โรงเรียนมีการประชุมกันอะไรหรือเปล่า
พอไปถึงเมื่อเช้านี้คิดว่าจะได้เจอผอนะคะ
ยังไม่ ได้เจอ สุดท้ายไม่ได้เจอผอ.ไม่อยู่
มีตัวแทนโรงเรียนที่ออกมาชี้แจงกับผู้ปกครอง
แล้วนักข่าวของเราก็มีโอกาสได้คุยกับผู้ปกครองเด็กที่มาในวันนี้
ผู้ปกครองเขาก็บอกว่ากังวลใจ
กังวลใจเพราะเห็นบอกว่ามีคลิปใหม่ออกมาด้วย
ที่ครูเอายาดมป้ายตาเด็ก
แล้วอย่างผู้ปกครองท่านเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
มีลูกเรียนที่โรงเรียนนี้สองคน
แล้วก็ถามคุณแม่คุณแม่พอมันเป็นข่าวออกไปอย่างวันนี้

คุณแม่บอกว่าโอ้วันนี้ก็ไม่กล้าให้ลูกมาเรียนนะ
แล้วพอเห็นคลิปฟังข่าวดูไปเยอะเนี่ย

ต่อให้ชื่อเสียงโรงเรียนจะดีขนาดไหน

ฉันเอาลูกฉันย้ายไปอยู่โรงเรียนอื่นดีกว่า
เขาคงไม่เข้าข่ายแบบคนปกติแล้ว
รู้สึกว่าเขาเอาจริงนะโรคจิตอะ เออ

จริงๆคือเขาไม่ปกติจะมาบอกว่าคุณเครียดเบาหวานความดันทุกคนอะบ้านทุกคนมีคนเป็นเบาหวานความดันทำไมคุณคุณเอาเรื่องอย่างนี้มาลงกับเด็กใช่ไหมมันมันไม่ถูกต้อง นี่ไง
บอกว่ากรณีที่ครูจุ๋มจะมาอ้างว่าเครียดมีปัญหาชีวิต
แต่ว่าจะมาลงกับลูกของคนอื่นมาลงกับเด็กมันไม่ถูกต้อง
เพราะว่าเท่าที่ดูจากกล้องวงจรปิดทั้งหลายแหล่นะ
ครูจุ๋มพอทำโทษเด็กเสร็จแล้วเหมือนยิ้มสะใจ
เหมือนบางทีที่เอายาดมอะไรไปป้ายตาเด็ก
แล้วก็ครูจุ๋มเดินออกมานอกห้อง
มายืนพิงกำแพงแล้วเหมือนแอบยิ้ม
แล้วเมื่อกี้ที่คุณแม่บอกบอกว่าคนอื่นก็เป็นเบาหวานความดัน
คือหมายความว่าครูจุ๋มให้เหตุผล
ว่าครูจุ๋มที่ทำกับเด็กแบบนี้เป็นเพราะว่าครูจุ๋มเครียด
มีปัญหาส่วนตัวที่ไม่สามารถบอกใครได้
แม่ครูจุ๋มก็เครียดเป็นเบาหวานเป็นความดัน
แต่ผู้ปกครองท่านนี้บอกว่ามันอาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องนั้น
จุ๋มน่าจะมีปัญหาทางจิตหรือเปล่า
และอาจจะไม่ใช่ครูจุ๋มคนเดียว
แต่เป็นทั้งโรงเรียนเป็นทั้งระบบหรือเปล่า
ห้องครูจุ๋มมีครูสี่คนเป็นแบบนี้กันหมดเลยค่ะ
แล้วก็เปิดเผยออกมาอีกนะฮะ
ว่าได้ข่าวว่ามีครูสอนกัน
สอนถึงวิธีที่จะหยิกเด็กแบบไม่ให้เป็นรอย

พอได้ยินข่าวลือมาแบบนี้ สะเทือนใจอะ
แม่ตกใจเลย โอ้เขาสอนกันเขาเสี้ยมกันแบบนี้เลยเหรอหยิกเด็กไม่ให้เป็นรอยมันทำได้ด้วยเหรอนะฮะอะทีนี้ผู้ปกครองก็ต้องอืม ค่ะ
รุมถามตัวแทนของผอโรงเรียน
ใช่เพราะว่าตอนนั้นคือผอที่ไม่ได้ออกมาเจอพ่อแม่ผู้ปกครอง
ผอประชุมอยู่แล้วนี่แหละค่ะ
เป็นตัวแทนในการรับเรื่อง
มีผู้ปกครองคนหนึ่งก็ยกมือถามเลย
คือผมเนี่ยจะขอดูกล้องวงจรปิดทั้งหมดได้ไหม
เพราะว่าวันหลังจากที่มันเป็นข่าว
ผมรู้อยู่แล้วแหละว่ามันคงไม่มีภาพการทำร้ายเด็กออกมา

ผมจะขอดูทั้งหมดเลยได้ไหม
ทีนี้ทางตัวแทนเขาก็รับปาก
บอกว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะเอาให้ดู
แล้วพ่อแม่ผู้ปกครองไม่ต้องกังวลใจ
มันจะไม่มีเรื่องของการตัดต่อแน่นอน
อันนี้ตัวแทนทางโรงเรียนบอกนะคะ
แล้วระหว่างที่คุยกันกับทางตัวแทนของโรงเรียนเนี่ย
ก็มีผู้ปกครองบางคนไม่พอใจเหมือนกันคุณผู้ชม
ดูบรรยากาศช่วงนั้นที่ผู้ปกครองโวยหน่อยค่ะ
ที่สิบแปดได้ไหมคะ เพราะว่าทางโรงเรียนสามารถบันทึกเก็บไว้ได้เลยนะวันนี้ ให้เขาให้เขาดึงข้อมูลไว้ก่อน หรือถ้าไม่สะดวกใจก็ให้ตำรวจไว้ก่อนก็ได้ ให้ทางตำรวจ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือแต่ว่าเราจะไม่รันไปเรื่อยๆจนไม่เหลือวันที่เราต้องการที่จะดูแล้วอะค่ะ ยังไงก็เดี๋ยวจะเรียนให้ผู้ เราจะไม่ดู
ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะนะคะไม่ไม่ต้องกังวลนะคะยังไงก็
ต้องเรียนตรงเลยค่ะว่ากังวลค่ะ
ก็มีผู้ปกครองผู้หญิงคนนี้กับผู้ปกครองที่เป็นผู้ชาย
เสื้อสีฟ้าที่อยู่ด้านข้างผู้แทนของผอถามเรื่องเดียวกัน
คือถามแบบนี้นี่มันวันที่เท่าไหร่แล้ว ยี่สิบแปด กันยายน
ภาพจากกล้องวงจรปิด พวกผมก็มีความรู้ว่ามันเก็บไว้ประมาณสักสิบวัน
และทีนี้ถ้าเราจะขอย้อนกลับไปดูหลังวันที่สิบแปดกันยายนเป็นต้นไปเนี่ย
ภาพกับคลิปมันจะไม่หายไปแล้วเหรอ

คือมันจะคือย้อนกลับไปดูวันก่อนที่สิบแปดกันยายนไง
ภาพมันจะหายไปแล้วหรือเปล่า ภาพมันจะรันหายไปไหม
ทำไมล่ะไม่ให้ตำรวจมาบันทึกไว้ก่อน
ให้ตำรวจเก็บไว้ทั้งหมดก่อนดีไหม
แล้วพวกครูจะเปิดเผยภาพเหล่านี้ไหม
เดี๋ยวพวกคุณไปทำลายอะไรกันหรือเปล่า

ผู้แทนผอบอกว่าเราจะไม่ตัดต่อคลิปจากกล้องค่ะ
ส่วนวันนี้พอมีประชุมนะคะ
เราจะแถลงในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบเก้า กันยายน
ผู้อำนวยการโรงเรียนจะเป็นผู้แถลงให้ผู้ปกครอง
รับทราบอย่างชัดเจนอีกครั้งค่ะ
ส่วนเรื่องของภาพจากกล้องวงจรปิด
เรารับปากค่ะว่าจะไม่ตัดต่อและภาพจะไม่หายไปไหน
นี่คือตัวแทนของโรงเรียน
เป็นคนออกมาพูดแทนผอโรงเรียนนะฮะ
ส่วนกรณีครูชาวต่างชาติชาวฟิลิปปินส์คนนี้
ที่บอกว่าครูมาวินเนี่ยก็มันมีเรื่องของการที่
ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยนะคะเขาตรวจสอบ
ว่าคุณครูคนนี้เอ๊ะหนังสือเดินทางเป็นยังไง
ล่าสุดคุณผู้ชมเบื้องต้นเนี่ยทราบว่าหนังสือเดินทางของครูมาวิน
ครูชาวต่างชาติชาวฟิลิปปินส์หมดอายุนะคะ
ทีนี้ก็ต้องไปไล่ตรวจสอบกันต่อด้วย
อันนี้อีกกรณีหนึ่งคือพอฟังข่าวมาเรื่อย
รู้สึกว่าจะมีหลายครูเหลือเกินนะคะในโรงเรียนนี้
ส่วนทางกระทรวงศึกษาธิการ
เขาก็มีการหารือถึงแนวทางเรื่องของการแก้ไขปัญหา

แล้วก็มีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
นางกระหนกวันวิลาวันนั่งหัวโต๊ะ
แล้วก็เป็นการเจอหน้ากันครั้งแรก
ระหว่างครูจากโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์
แล้วก็กลุ่มผู้ปกครองนักเรียน
ประมาณเกือบสิบกว่าคนที่มาฟังการชี้แจง

เพราะว่าเมื่อวันหยุดที่ผ่านมา

ถูกต้องแล้วก็เรื่องหลักที่คุยกันเมื่อเช้านี้
ก็คือหาแนวทางในการที่จะเยียวยาจิตใจ
ของเด็กที่ถูกครูทำร้าย
เพราะว่าแผลนอกจากแผลตามร่างกายแล้วคุณผู้ชม
แผลในใจนี้มันรักษานานนะคะ
ทางโรงเรียนก็ต้องชี้แจงถึงมาตรการการลงโทษกับครู
ที่ก่อเหตุทำร้ายเด็กไม่ใช่แค่จุ๋มคนเดียว
แต่ยังมีครูคนอื่นที่ปรากฏอยู่ในคลิปด้วย

กรณีครูสอนปสองที่เอาด้ามที่โกยขยะตีมือเด็ก
จะยังไงกันต่ออันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบต่อไปด้วย

แล้วผู้แทนจากโรงเรียนเหรอ?
แล้วพอไปไหนพอประชุมเวทีไหนล่ะ

มีไหมในโต๊ะนี้มีผอโรงเรียนไหมนะฮะ
เพราะประชุมถึงระดับที่รัฐมนตรีช่วยเรียกไป

ว่าพวกใบอนุญาตต่างใบประกอบวิชาชีพต่างเนี่ย
ยังไงครูในโรงเรียนแห่งนี้ทุกคนเนี่ย

ใบประกอบวิชาชีพครูมันเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องมี

จบมหกไม่มีใบประกอบวิชาชีพ

แต่พอบอกว่ารับมาอยู่ในตำแหน่งแค่เป็นพี่เลี้ยงเด็กเท่านั้นเอง

แล้วฝากเด็กไว้ฝากลูกไว้กับพี่เลี้ยงเด็กเหรอ

ก็ต้องมีการแก้กันทั้งระบบของโรงเรียนเลยนะครับ